คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งก็โอ้โหสะเทือนใจเหมือนกันนะฮะ
หลานเขยแค้นน้าเขยน้าเขยเป็นผู้พิการนะ

คุณผู้ชมจากนั้นก็ยิงตายทันทีเลยนะฮะ
และกระสุนมันก็ไปเฉียดเด็กที่อยู่ในเปรย์คุณ
เพราะเด็กอายุแค่หนึ่งเดือนกว่าเอง

คุณผู้ชมนี่เป็นเหตุอุกอ่านจริงนะครับ
รองสาววัดสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
รับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุกู้ชีพมูลิธิพิทักการ
บอกว่าเกิดเหตุชายถูกยิงด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตที่บริเวณหลังบ้านนะครับ
บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หมู่ ห้า ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
หลังรับแจ้งแล้วตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
มีการประสานแพทย์เวรจากโรงพยาบาลพหลพยุหะเสนา
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่
ที่เกิดเหตุบ้านหลังดังกล่าวปลูกเป็นโรงจอดรถ
ก็จะมีรถไถรถเก๋งจอดอยู่ในที่เกิดเหตุ

ข้างรถไถจุดพบผู้เสียชีวิตนอนหงายบนเตียงแคร่
ใกล้กันมีเด็กนอนอยู่ในเปรย์ด้วยนะคุณนะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตกำลังเลี้ยงหลาน

สภาพศพของผู้เสียชีวิตคือนายพมรปาดเปรียวอายุห้าสิบเจ็ดปี
อยู่ข้างเปรย์นอนของเด็กอ่อนนะครับ
ตามร่างกายมีรอยถูกยิงกระสุนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
ทะลุท้ายทอยแล้วก็เข้าที่บริเวณหน้าอก

ทะลุหลังทั้งสามนัดคุณ
รวมแล้วถูกกระหน่ำยิงไปสี่นัดนะฮะ
หงายเสียชีวิตคาที่อยู่บนพื้นที่นั่งไม้
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บปลอกกระสุน
ขนาดจุดสี่ห้ามมได้ในที่เกิดเหตุแล้วครับ

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

กำลังนอนไกลเปรย์กล่อมหลานสาว

นายชะนินขวัญอ่อนอายุสามสิบสี่ปีคุณ

ขับขี่วนอ้อมบ้านพักนายพมร

โดยนายชะนินจอดรถจักรยานยนต์ห่างจาก

จากนั้นเดินอาดอาดลงมาหานายพมรนะฮะ

หลังจากนั้นนายชะนินก็ชักปืน

นายชะนินยังพูดกับศพอีกนะฮะ

ก่อนจะขี่รถออกไปจากจุดเกิดเหตุ

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ภรรยาของ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางบำรุงพรมมานะฮะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกำลังนั่งต้มหน่อไม้

นายชะนินขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาหาผู้ตายแล้วก็พูดแบบนี้

จากนั้นชักอาวุธปืนออกมายิงใส่ทันทีนะครับ

ยังบอกอีกนะฮะว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย

นายชะนินมีปากเสียงกันมาแล้วรอบหนึ่ง

ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงเอากันเอา

เธอบอกแบบนี้สามีเธอเนี่ยเป็นอำมพลึก
เป็นคนพิการไม่มีปัญญาจะไปสู้เขาได้เลย
ก็ไม่คิดนะฮะว่าหลานเขยจะมาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
อีกอย่างนะหลานสาวที่นอนอยู่ในเปรย์นะคุณนะ
โดนกระสุนเฉียวหัวเด็กมีเลือดออกซึมแบบนี้คุณ
ยังโชคดีนะที่ไม่ได้รับอันตรายมากไปกว่านี้นะฮะ
รอยแผลที่ทาง ภรรยาผู้ตายเนี่ยเปิดให้ดูว่าหลานโดนแบบนี้นะฮะ โหด ไม่นึกสงสารกันมั่งเลยพ่อเข้ากับพิการ เขาไม่ใช่เป็นคนเดินปกติที่ไหนแล้ว คนเน่านะ บางทีนะคนพิการมันก็ปากคอให้มันไม่จะไประบายอะไร

บอกว่าโหผัวฉันไม่มีปัญญาไปสู้กับเขาหรอก

เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าลงมือยิงจริงนะครับ
โดยบอกว่ามีปากเสียงกันปะทะคารมกันท้า
ทายกันว่าคนตายขู่นะฮะว่าถ้าวัวเข้ามาในไร่มันสับ
หลังอีกเนี่ยเดี๋ยวจะยิงวัวของเองให้ตายเลยตัวเขา
หลบหนีไปที่บ้านหนองขาวแล้วก็ขอเข้ามอบตัวในที่
สุดครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเจ้าหน้า
ที่ตำรวจหลายนายนะฮะเพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพคุณผู้ชมต้องมากันหลายนายเพราะอะไรกลัว
กลัวผู้ก่อเหตุโดนรุมประชาธรรมแล้วฮะทีนี้ฮะญาติลูกหลาน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมาดูการทำแผนกันหลายคนพร้อมขอร้อง
ไม่ให้ทุกคนเข้ามาทำร้ายผู้ก่อเหตุนะอันนี้ตำรวจ
ต้องขอร้องเลยจากนั้นได้นำตัวผู้ก่อเหตุมาทำแผน
นะครับโดยใช้ปืนปลอมประกอบการทำแผน ระหว่างนั้นแหละฮะ
คุณผู้ชมภรรยาแล้วก็ญาติคนตายตะโกนด่าทอ
ผู้ต้องหาก็ได้แต่ยกมือไหว้แล้วก็ตะโกนกลับไปบอก
ป้าผมขอโทษป้าผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะคุณผู้ชมลองฟัง
เสียงหน่อยตอนที่นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
แล้วก็ขอโทษภรรยาของผู้ตายนะฮะ
ใส่ก่อเหตุใช้ตัวนี้ไหม ตัวนี้นะ ชุดนี้เลยไหม โอเคอะไหวไหมอะไหว รับตัวนี้นะ ไม่ต้องไปไหว้ เลย
ผมขอโทษป้าผมไม่ได้ตั้งใจป้า
โอ้โหเนี่ยคำขอโทษของเขานะฮะแม้เป็นเครือญาติกันนะฮะ
แต่ภรรยาผู้ตายไม่ยอมนะคุณนะโกรธแค้นแล้วก็โมโห
ก็เลยด่ากลับเป็นคำหยาบคายนะฮะหลังทำแผนเสร็จ
เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวกลับทันทีนะครับมีญาติซึ่งเป็นน้า
ของผู้ก่อเหตุก็เดินมาที่รถตู้แล้วก็มาปลอบนะบอกไม่
เป็นไรนะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งสามข้อหาแล้วครับ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาหรือว่าฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
สองก็คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็สามพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือชุมชนโดย
ไม่รับอนุญาตโดยจะมีการสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้ง
นะครับ ผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้คุยกับลูกชายผู้เสีย
ชีวิตนะฮะว่าตอนเกิดเหตุลูกชายไม่ได้อยู่
กับพ่อด้วยนะแต่น้องสาวเนี่ยโทรศัพท์มาบอกซึ่งช่วงเช้า
ก่อนจะเกิดเหตุนะครับตัวลูกชายเองก็เจอพ่อแล้วก็เจอ
ผู้ก่อเหตุด้วยผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่มีทีท่านะว่าจะมา
ทำร้ายร่างกายพ่อไม่มีทีท่าเลยระหว่างพ่อกับผู้ก่อเหตุ
มีปัญหาอะไรกันนะครับ ยอมรับว่าที่ผู้ก่อเหตุทำเนี่ย
ในฐานะลูกชายลูกชายคนตายผมเองก็รับไม่ได้
เหมือนกันพ่อเป็นคนพิการยังไงก็ไม่มีทางสู้อยู่
แล้ว แล้วก็ยืนยันครับว่าจะไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
โดยเด็ดขาดนะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าโหสิกรรมไม่รู้ทำไมว่าชีวิตคุณรักไหมทำ
ดิคนที่คุณคุณเป็นคนทำคุณรักชีวิตคุณเปล่า เราก็รักชีวิตทุกคน แล้วถ้าคนพิการน่ะ คุณทำ
ไงคุณสู้เขาสู้ไม่ไหวนะ คุณยังจะทำเขาขนาดนั้นมันใช่เหรอลองสู้กับ

คุณเองคุณเอาไหมคุณก็ไม่เอา เพราะเหตุใดอะฆ่าแกล้งกันเลยเหรอ แค่พูดแค่จากันเนี่ยคนทั่ว อืมสี่นัดเลยนะ

แล้ว เนี่ยลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกไม่อโหสิ